คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุคนถูกยิงที่จังหวัดนครปฐมกันบ้างนะครับ
ทีนี้ก็ต้องไปสืบแล้วว่าใครเป็นมือยิงที่แท้จริง
จะเป็นคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดหรือไม่นะฮะ
คือเรื่องนี้มันไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ด้วย
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นจุดเปลี่ยวค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าลูกสาวของผู้ตายก็พยายามให้ข้อมูล
ว่าไม่รู้ว่าพ่อไปเจอกับลูกสาวพูดชื่อมาสองคนนะ
แล้วไม่รู้ว่าสองคนนี้จะมีส่วนรู้เห็นกับการตายของพ่อไหม
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นตรงถนนเรียบคลองชลประธาน

เขาเห็นมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินล้มคว่ำอยู่ข้างทาง
แล้วก็เจอศพของนายสมานจำเรินอายุห้าสิบสามปี

สภาพศพก็คือใส่เสื้อแขนยาวสีส้ม

มือขวาเนี่ยคุณผู้ชมยังกำคันเร่งรถมอเตอร์ไซค์
แล้วขาก็พาดอยู่กับรถ
แต่ว่าการเสียชีวิตเนี่ยเสียจากการโดนยิงนะคะ
ถูกกระสุนปืนขนาดเก้ามมยิงที่ดวงตาซ้าย
ทะลุหลังหูขวาหนึ่งนัด
แล้วในที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่ด้วย
ทีนี้ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังนะ
ว่าตอนเย็นพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปไปคุยเกี่ยวกับเรื่องงาน
ประมาณห้าโมงครึ่งเนี่ยก็เข้าใจว่าพ่อก็น่าจะกลับบ้านแล้ว
แต่ปรากฏว่าทุ่มกว่าลูกสาวเห็นว่าพ่อยังไม่กลับมา

พ่อก็บอกมานะว่าพ่อคุยงานอยู่
แล้วก็พูดชื่อคนมาสองคนคนหนึ่งคือคนที่พ่อคุยงานอยู่
อีกคนนึงคือเป็นคนที่พ่อเจอระหว่างทาง
ซึ่งตอนพูดชื่อมาเนี่ยลูกสาวยังไม่ได้เอกใจ

หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย โทรหาพ่ออีกรอบนึง
ดึกแล้วพ่อยังไม่กลับพ่อก็รับสายนะ
พ่อบอกว่าเดี๋ยวกลับแล้วทำธุระอยู่
แต่พ่อไม่ยอมบอกลูกสาวว่าอยู่ที่ไหน
รู้ข่าวอีกทีนึงคือพ่อเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ก็ต้องไปดูระหว่างการที่จะเดินทางกลับมา
เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าตำรวจก็สันนิษฐานว่าตัวนายสมาน
อาจจะมาเจอกับคนรู้จักแล้วแวะจอดรถคุยกันหรือเปล่า
แล้วคุยกันไม่รู้เรื่องตกลงกันไม่ได้

เลยทำให้คนร้ายเนี่ยเอาอาวุธปืนมายิงในระยะประชิดจนเสียชีวิต
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วหรือเปล่า

เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชนแล้วก็เป็นที่เปลี่ยวด้วยนะคะ

ก็มีการมา ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้ตาย
ส่วนตำรวจชุดสืบสวนสพพรงมะเดือนะคะ
ก็กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ตั้งปมเรื่องของการ ก่อเหตุครั้งนี้
มาจากเรื่องชู้สาวหรือว่าอาจจะมาจากปัญหาส่วนตัวค่ะ
หรือว่าที่ไปคุยกันเรื่องการรับงานตัดข้าวโพดอะไรนี่ด้วยหรือเปล่า